คือทางครอบครัวของเด็กที่เสียหายเนี่ยร้องเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
บอกว่ามีรุ่นพี่ที่อยู่มห้าเป็นลักษณะของโรงเรียนประจำ ครับ
ทำโทษรุ่นน้องวิธีการคือให้ไปแช่ในบ่อเกลอะที่มันมีแต่อุจจาระค่ะ
ให้เอาน้ำอุจจาระราดหัวราดตัวห้ามล้าง
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นแผลติดเชื้อแล้วไม่มีใครรับผิดชอบนะ
โรงเรียนก็ไม่รับผิดชอบไอ้เจ้ารุ่นพี่ที่มาทำโทษแบบนี้ก็ไม่รับผิดชอบ
นี่ดูค่ะคือเด็กที่เสียหายเนี่ยอายุสิบสามอายุสิบสี่อย่างนี้ค่ะคุณแม่ก็เลยเอาหลักฐานมาร้องแบบนี้นะคะ

แผลมันไม่หายมันติดเชื้อมันอักเสบนะคะ
สุดท้ายคุณแม่บอกว่าพยายามจะคุยกับโรงเรียน

แต่คุณแม่ยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ตอนนี้ให้ลูกลาออกจากโรงเรียนแล้วค่ะ
ตัวคุณเอกพบในเพจสายใหม่ต้องรอดก็เลยบอกว่า
เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความบกพร่องของกระทรวงศึกษาธิการ
การออกกฎควบคุมไม่ให้มีกิจกรรมลักษณะทารุณในสถานศึกษาที่มันผิดกฎหมายมันละเมิดสิทธิ์
เดี๋ยวจะพาน้องที่ได้รับความเสียหายเนี่ยค่ะ
ไปกับผู้ปกครองไปแจ้งความที่สพชะอำจังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็ฝากเรื่องนี้ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะ
ไอ้ประเภทรุ่นพี่ลงโทษรุ่นน้องหรืออะไรต่างเนี่ยมันเลิกได้แล้ว
เพราะนอกจากมันกระทบกระเทือนกับร่างกายของเด็ก
มันกระทบต่อจิตใจของเด็กที่ถูกลงโทษหรือว่าถูกทารุณในลักษณะแบบนี้ด้วยค่ะ
แล้วดูแผลที่ขาเต็มเลยเนอะ
แบบนี้คือสภาพจิตใจของน้องด้วยนะครับ